หลังจากตามสองเชฟพ่อลูกเข้าครัวได้ล้วงสูตรลับและลองทำเส้นพาสต้าสดๆกันไปแล้ว
คราวนี้ก็ได้เวลาเช็คความอร่อยกันแล้วล่ะค่ะ
แววมาว่าเมนูบนโต๊ะไม่ได้มีแค่พาสต้าเพียงอย่างเดียว
แต่เชฟน้อยอังเดรก็ยังโชว์ฝีมือการทำพิซซ่าให้ลุงน็อตเอ้ยให้พี่น็อตได้ทานกันด้วย
เมนูอาหารบนโต๊ะจะละลานตาแค่ไหน
ไปชมและชิมพร้อมกันเลย
และอีกสองเมนูจากฝีมือคุณลูกนะครับ

งั้นเริ่มจากนี้ก่อนนะเดี๋ยวลองดูนะ
ตัวของยอกกี้มีความนุ่มนะครับผม
แล้วก็มีความหอมของตัวผักโขม
รวมถึงตัวชีสที่ผสมผสานเป็นซอสเข้าไปเนี่ย

Ravioli salmon ครับ

ซอสมะเขือเทศแล้วก็มีครีมด้วย

พาสต้าเองลาเวลลี่เนี่ยก็มีความเหนียวนุ่ม

รวมถึงไส้ที่อัดแน่นอยู่ข้างในเนี่ย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจทีเดียวนะครับผม

ลูกค้าเขาว่ายังไงบ้างกับพิซซ่าฝีมือของตัวเอง

ชอบทุกคนครับ
เครื่องอย่างที่เห็นแล้วแน่นแน่นเลยแต่พิเศษ

คุณพ่อ
คุณพ่อ หลงรัก

ใช่ เป็นเมืองน่ารักไม่มีปัญหา

เขาบอกอาหารอร่อย เผ็ดกินปลาแดกปลาร้าอ้วน

ว่าทำอะไรที่กับครอบครัวหรือกับคุณพ่อเราเองมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก

ถูกครับ ความคิดเห็นไม่ตรงกันครับอืม
แต่ถ้าอยากเก่งก็ต้องฟังครับ

ที่เริ่มทำเริ่มจริงจัง
คิดว่าการที่เราได้ทำงานตั้งแต่เด็กมันให้อะไรกับเราบ้าง
จะเป็นประสบการณ์การใช้ชีวิตในวันข้างหน้า

เพื่อเป็นความรู้ในการใช้ชีวิตในอนาคต
คือประมาณว่ายอมลำบากยอมเรียนรู้เสียเวลาตรงนี้ดีกว่า

ที่ผมคิดไว้ผมก็อยากจะทำเป็นอาหารแปรรูปเช่น
เรามีสปาเกตตี้มีพาสต้ามีซอสแล้วก็อยากจะทำแบบแช่แข็ง
ส่งกระจายไปตามห้างสรรพสินค้าต่างๆในประเทศไทย
รู้สึกไงกับความคิดของลูกเราที่จะทำเมนูอาหารของคุณพ่อเนี่ย
คือไอเดียน้องก็ดีแต่ว่าถ้าให้ดีมากินพาสต้าสดที่ร้านดีกว่า
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับที่จะให้ความฝันของน้องเนี่ยเป็นจริงให้ได้นะครับผม
ถ้ามาอุดรแล้วจะไปที่ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับผม
ไปทางถนนอุดรสกลครับครับอยู่ตรงข้ามกับค่ายเสนีครับ
ยูเทิร์นกลับมาซอยข้างๆปั๊มน้ำมันเลยครับ
แล้วก็เข้าไปสองร้อยเมตรร้านตรงข้ามกับหน้าวัดเลยครับผม

มาที่ร้านปิโคลาโรมามากินที่ร้านตัวนี้แล้วก็อร่อย
แล้วก็แมวลอยกินฟรีได้ไม่มีปัญหา
แล้วก็ไม่มีไม่ไม่มีเคยไม่เคยเห็นนะลูกค้ามากินฟรี
ก็ไม่อร่อย ก็เชิญได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ฟังเรื่องราวและความน่ารักของสองเชฟพ่อลูกแล้วเนี่ย
อยากจะลองชิมฝีมือการปรุงอาหารของทั้งคู่

และอย่าลืมบอกว่ามาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องด้วยล่ะ
เพราะทางร้านจะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้แฟนรายการเป็นส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่ม

ว้ายใจดีอะไรเบอร์นี้
ตอนนี้นะคะเราพักจากการเดินสายทานเมนูเส้นในจังหวัดอุดรธานีไปเข้าครัวทำเมนูเส้นง่ายๆกับเชฟฟางในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องกันค่ะ ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องสนับ
สนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น

เชฟฟางยืนตั้งหม้อขนาดนี้นะครับ
มั่นใจเลยว่าวันนี้เมนูที่ทำคือเมนูก๋วยเตี๋ยวแน่นอน

โหเชฟครับในฐานะที่ผมนะครับเป็นนักเดินทางนะครับ

เพื่อเสาะหาร้านเมนูเส้นที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของประเทศไทยนะครับ
เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวครับเชฟครับ

ผมว่าพี่มัวแต่ขี้โม้พี่ต้องลืมแน่เลย
สัปดาห์แล้วผมบอกพี่แล้วนะว่าผมทำอะไรใช่ปะ
ใช่ไหมพี่ เนาะ

เชฟจะทำเมนูที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนมสดครับเชฟ

ตัวน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันมีวิธีการทำง่ายๆนะครับ
กระดูกที่ผมเลือกใช้วันนี้นะครับผมใช้ส่วนเล้งซึ่งตอนนี้กำลังฮิตมากนะพี่ครับ ผม
เราเอามาต้มจากน้ำเย็นนะครับ เสร็จแล้วต้มให้ไฟเดือด
พอเดือดปั๊บเนี่ยลดไฟลงเลยนะครับให้มันเหลือไฟประมาณน้ำปุดๆใส่เครื่องเข้าไป
เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำยำก่อนครับใส่ น้ำตาลก่อนนะครับ ฮะ

สุดท้ายก็ใส่พริกนะครับ คนให้ละลายครับ
สามารถใช้แทนกะทิได้เลยไม่ต้องคันให้เสียเวลานะครับ
รับประทานแล้วก็อุ่นใจเพราะไม่มีคอเลสเตอรอลครับ
แล้วเดี๋ยวนี้นะครับมีนี่เลยครับ
ขนาดใหม่กระป๋องเล็กหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะครับ
มีฝาเปิดสะดวกมากเลย
อันนี้สุดยอดแล้วครับเพราะว่าทำให้ปรุงอาหารได้เร็วขึ้นนะครับ
แต่รสชาติยังเข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเหมือนเดิมครับ

โอ้โหหน้าตาดีมากๆเลยครับเชฟ

ผมได้ยินมาบ่อยมากเลยเนี่ยเบื่อเบื่อ

ผมพูดถึงนี่เลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือนมสดชามนี้
เฮ้ยหน้าตาดีมากนะครับ

ผสมกับกลิ่นหอมของนมเบาด้วยครับเชฟ

ซุปนมสดนี้ก็เข้มข้นรสชาติกลมกล่อมมากพี่

ก็มีเมนูเส้นง่ายให้คุณผู้ชมเนี่ยทำตามเองที่บ้านได้ครับ
แค่มีนมข้นจืดคาเนชั่นติดบ้านไว้เท่านั้นเองครับ
ส่วนสัปดาห์หน้านะครับผมจะมีเมนูเส้นอะไรมาฝาก
ต้องคอยติดตามชมช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องครับ อืม ช่วงหน้ากลับมาฟังความรู้และทานเฝอเนื้อร้อนๆกันอดใจรอเดี๋ยวเดียว